เรื่องของการปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สีเขียว

เขายังไปปรับเปลี่ยนสถานที่ต่างด้วยนะครับ
ไปที่ค่ายสิรินทรจังหวัดยาลานะครับ
ตอนนี้เขามีการปรับพื้นที่สีเขียว

พร้อมจะรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในวันสถาปนาค่ายสิรินทรครบ สามสิบหก ปีนะครับ

พร้อมเจ้าหน้าที่สวนนงนุษย์กว่าร้อยคน
นำเครื่องจักรอุปกรณ์และที่สำคัญต้นไม้

ภายในค่ายสิรินทรตะบนเขาตูมอำเภอยะบรังจังหวัดปัตตานี
เพื่อให้เป็นสวนป่าไม้ประดับที่สวยงามนะครับ
โดยได้นำต้นไม้ขนาดเล็กขนาดใหญ่กว่าพันต้นนะคุณ

เพื่อเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมาบรีในการเสด็จพระราชดำเนิน
ไปเปิดศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัย
ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ
ซึ่งตรงกับวันสถาปนาค่ายสิรินทร
ครบรอบ สามสิบหก ปีด้วยนะครับ
งานนี้ก็มีพลโทวิวัฒน์ปฐมภาพแม่ทัพภาคที่สี่
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจดูความเรียบร้อย
ก็คาดว่าจะปรับภูมิทัศน์ภายในค่ายสิรินทร
จะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้นะครับ
นี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่สวยงามแบบนี้แหละครับ
ทำเร็วด้วยนะคะสำหรับสวนนงนุษย์นะคะ

ใช่ค่ะประกวดระดับโลกนี่ชนะมาแล้วนะคะ
สำหรับการจัดสวนไม่ใช่ปีเดียวหลายปีซ้อนด้วย